มาดูครับ ใครบ้างที่ไม่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำมันแพง ไม่มีไม่มี
ทุกคนขนาดเจ้าแม่รถรถทัวร์เจ๊เกียวบอกว่าฉันจะเลิกทำแล้วนะ
ฉันจะไม่ทำแล้วนะรถทัวร์เนี่ยฉันสู้ไม่ไหวแล้ว
แต่ล่าสุดกองทุนน้ำมันนะครับ ตรึงราคาดีเซลเอาไว้ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรแล้วนะครับ
ย้อนกลับมานิดนึงเนี่ยฮะ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
พิจารณาทบทวนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลประจำสัปดาห์หลังจากที่มีการปรับราคานะครับ
เป็นขั้นบันไดปรับราคาตามสัปดาห์ล่าสุดวันนี้ครับ
มติให้คงราคาดีเซลไว้ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรเช่นเดิมนะครับ
เพื่อบรรเทาผลกระทบเรื่องค่าครองชีพของประชาชน ค่าน้ำมันแพงขึ้นแพงขึ้น
อาชีพได้รับผลกระทบผมว่าทุกคนไม่ใช่หลายอาชีพนะฮะ
ล่าสุดครับเจ๊เกียวนะครับหรือนางจินดาเชิดชัยเจ้าของอู่เชิดชัย
บริษัทรถทัวร์เชิดชัยน่ะเนี่ยครับเนี่ยฮะ เขาบอกว่าโอ้โห
ตั้งแต่โควิดสิบเก้าแล้วของแพงแล้วน้ำมันมาขึ้นอีกนะครับ
แบกรับภาระค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่าเดือนละสี่ล้านบาทอีกทั้งรายจ่ายอื่นอีกจำนวนมาก
ตัดสินใจขายบริษัทปิดตำนาน หกสิบห้า ปี นี่ฮะ เจ๊เกียวเนี่ยบอกว่า
ก็มีแต่ขาดทุนก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม
ลูกทั้งสี่คนก็มีกิจการเป็นของตัวเองหมดแล้ว
ไม่มีใครอยากจะมาสารต่อธุรกิจเดินรถด้วย
ประกอบกับท่านเองก็แปดสิบห้าแล้วนะ

ไม่อยากจะเหนื่อยกับการทนแบกรับภาระค่าใช้จ่าย
ขอไปทุ่มเวลาให้กับธุรกิจอื่นที่ยังมีอยู่
เช่นธุรกิจต่อตัวถังรถโดยสาร
ธุรกิจขายรถยนต์แล้วก็ธุรกิจให้เช่าที่ดินแทนแล้วล่ะครับ
นี่แหละค่ะจะปิดตำนานในยุคนี้